สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ตั้งเฉพาะคณะกรรมการ
ออกมาก่อนว่าให้มีทั้งสองฝ่ายเท่ากัน
เดี๋ยวเขาจะมาวางกรอบว่าเขาจะทำอะไร

ตำรวจครึ่งหนึ่งก็พลเรือนครึ่ง

ก็จะต้องทำงานกันยังไง
นิติวิทยาศาสตร์จะต้องทำงานยังไง
อันนี้เขาจะต้องมาปฏิรูปมาปฏิรูปร่วมกัน
นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะต้องปฏิรูปตำรวจ
ทำให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนอย่างแท้จริง
ตำรวจ ไม่มีความจำเป็นต้องจัดโครงสร้างสายการบังคับบัญชาอย่างเดียวกับทหาร
ระหว่างการปฏิรูปยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ

ผมคิดว่าท่านนายกจำเป็นต้องมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองแล้วครับ
เพราะเดือนสองเดือนจะย้ายกันอีก
เรื่องการแต่งตั้งตำรวจนี่มันเป็นเรื่องการเมืองใช่ไหมคะ?
ความจริงมันมันมีการเมืองเขาแทรกน้อยนะฮะผมว่าไม่ใช่การเมืองนะฮะมัน

เรื่องนี้หนักใจไหมคะว่าเรื่องปฏิรูปตำรวจนี่มันเป็นปัญหาที่พูดกันมาทุกยุคทุกสมัยแต่ไม่เคยทำได้
แล้วทีนี้มันก็จะถูกจับตามองว่ารัฐบาลนี้ซึ่งเป็นรัฐบาลคอสชจะทำได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับที่ ทางคณะกรรมการนี้จะต้อง นะครับใช้ความพยายาม ทุกวิถีทางในการที่จะดำเนินการให้ ปฏิรูปให้ได้สำเร็จ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องการปฏิรูปตำรวจนะคะ
เอางี้คุณผู้ชมว่ากันแบบเราคุยกันเนี่ยนะคะคือเราได้ยินคำนี้มานานมากแล้วใช่ไหมคะ
นานมากแล้วค่ะนานจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้นับเป็นสิบปีได้ค่ะก็พูดเรื่องนี้กันมาตลอดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจกันมาตลอด
พยายามที่จะมีการปฏิรูปพยายามที่จะมีการเสนอทางในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของความพยายามที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานด้วย
และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนต่อตำรวจด้วย เหมือนภาพจะยังไม่ค่อยดีขึ้นในภาพรวมนะคะภาพจำที่ติดมาตลอดยังเปลี่ยนไม่ได้เช่นเดียวกันกับภาพจำที่บอกว่าการปฏิรูปตำรวจเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นอันเนี้ยก็ยังเป็นภาพจำอยู่ว่าอ๋อเห็นพูดกันมานานตกลงเริ่มแล้วหรือยังมีใครเริ่มทำไปแล้วหรือยังและถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปอ่านเดี๋ยวนี่ลำแพนข้อมูลออกมาเต็มโต๊ะเลยนะคะคนพูดเยอะค่ะเสนอเยอะมีการทำข้อมูลมีการรวบรวม
ความคิดเห็นออกมาเยอะแต่ยังไม่ได้ออกมาจริงจังสักทีรอบนี้คาดการณ์กันว่าน่าจะของจริง ถ้าเป็นไปได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าจะปฏิรูปจริงๆเอาพูดกันง่ายๆนะคะคือองค์กรที่ใหญ่ขนาดนี้ถ้าจะปฏิรูปเนี่ยถ้าจะเข้าไปจับคนที่ต้องมีอำนาจมากที่สุด ก็จะต้องลงมือทำเองแต่ว่าก็มีข้อสงสัยออกมาเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะคนที่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน

แค่บอกว่าตัวบุคคลใครทำหน้าที่อะไรเท่านั้นนะคะ

เดี๋ยวอันนี้จะขอท่านในรายการเลยนะคะว่า
เอาแบบดิฉันไม่ต้องไปเป็นพยานให้ท่านนะคะ

เอาแบบดิฉันไม่ว่างไปเป็นพยานให้นะคะ
ถ้ามีการฟ้องหมินเหมือนอะไรกันเนี่ยนะคะ
ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ให้สัมภาษณ์ตลอดเกือบสี่สิบนาทีเต็มนี้
เอาแบบแล้วแต่ท่านจะพูดอะไรนะคะ

แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยดิฉันให้ได้แค่เทปรายการ

เพราะว่ารอบที่แล้วที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ออกมา

โอ้สื่อนี่ปาดเหงื่อไปตามกันนะคะ

ไม่มีใครมีอะไรไม่มีใครมีปัญหากับท่านค่ะ

รอบล่าสุดนี้เนื่องจากถ้าเราย้อนอ่านกลับไปเนี่ย
มันมีการมันมีการรวบรวมข้อมูลตั้งคณะกรรมการ
ศึกษาเสนอแนวทางเสนอโครงสร้าง
ออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ในมุมของท่านท่านคิดว่ามีแนวทางไหนไหม
ที่เหมือนกับเป็นไปได้และมาถูกทาง

เฉียดกับการศึกษาวิจัยอะไรเลยเหรอ
อาจจะมีส่วนหนึ่งคล้ายในรายละเอียด
แต่อีกส่วนหนึ่งรับรองไม่เหมือนใครเลย
ใช่ไหมฮะนะครับดิฉันเริ่มต้นจากการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
แล้วคนก็จับตากันว่าทำไมให้คนเป็นทหาร
มาเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ

เป็นนักเรียนเตรียมหารุ่นก่อนผมสองปี

แล้วก็ประวัติดีมาหมดตลอดใช่ไหม

การที่จะมาเป็นประธานเป็นรูปตำรวจเนี่ย
จริงแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตำรวจก็ได้

ที่มีความรู้ความสามารถ

ในการที่จะทำและเสนอต่อผู้มีอำนาจ
แต่ถ้ามีความรู้ความคิดแล้วไม่กล้าเนี่ยนะฮะ

มีพี่บุญสร้างเนี่ยเป็นประธานนะฮะ
มีกรรมการโดยตำแหน่ง

กรรมการผู้ทรงวุฒิอีกสิบห้า ค่ะ
ชื่อเหล่านี้ผมโอเคด้วยหมด

หมายความว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะมา
แสวงหาข้อที่จริงอะไรต่างได้นะ

อาจจะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับตำรวจ
อาจจะมองเห็นสังคมเป็นยังไง

ตำรวจดีเป็นยังไงตำรวจไม่ดีเป็นยังไง

ทีนี้เมื่อได้รับการแต่งตั้ง

ให้มาเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจแล้วเนี่ย

ก็ต้องไปหยิบกฎหมายตำรวจมาอ่านแล้ว

แล้วเชื่อว่ากรรมการทุกท่านเนี่ย

มีประสบการณ์แล้วนั้นอ่านแล้วเข้าใจ

จะพูดเนี่ยนะฮะ

ท่านบอกความรู้เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ

เพราะฉะนั้นถ้าคณะกรรมการเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะสามสิบห้า

ไม่ได้เป็นเคยเป็นผู้ปฏิบัติเลย
ถูกไหมก็จะไม่รู้จริง
ว่าเป็นประเด็นปัญหาของตำรวจมันเป็นไร

ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่
ขวัญกำลังใจสวัสดิการนะครับ
และประเด็นที่มีผลกระทบ
จากการเมืองนักการเมือง

หรือนักการเมืองคอทชก็ดีนะ

กฎหมายตำรวจอ่านเราก็จะไม่รู้

วันนี้เรียกผมมาคุยดีแล้ว ผมจะบอก

แต่มีคุณจักรทิพย์เป็นพบตรคนเดียว

ก็จะรู้ภาพทั่วจนถึงที่คุณเป็น

ท่านไม่มีปัญหากับประธานชุดที่เป็นทหาร
แล้วก็ไม่มีปัญหากับสัดส่วนที่ออกมานะคะ

แต่เท่าที่ฟังคำตอบเมื่อสักครู่นี้

คือท่านกำลังจะบอกว่าบุคคลไม่มีปัญหา

อะไรที่เขาต้องรู้คะ
ตามกฎหมายเนี่ยใช่ไหมฮะเขาบอกเอาเดิมเนี่ยนะฮะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
บอกนายกรรมตรีเป็นผู้บัญชาการตำรวจ
นะเพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยขึ้นกับนายก อันนี้ผมว่าดีนะครับ
เพราะแต่ก่อนอยู่กระทรวงมหาดไทยนะกว่าจะผ่านงานอะไรอะไรมันไม่ดีอะนะมัน
กับนายกนี่มันดีเรียบร้อยรวดเร็วพูดกันรู้เรื่องมันก็จบถูกไหมฮะเอาล่ะ
ทีนี้นอกจากนายกรัฐมนตรีจะเป็นในผู้บังคับชาข้าราชการตำรวจแล้ว
นายกรรมตรียังเป็นประธานคณะการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
เป็นประธานคณะกรรมการฆาตการตำรวจ นะฮะ
ในส่วนนี้ผมจะพูดเลยว่า ในฐานะคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ผมว่าไม่มีความจำเป็นเลยนะฮะที่จะต้องมีนะ
ผมเรียนตรงตอนที่ผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ
ก็มีคณะกรรมการเนี่ยเหมือนกันหมดอะนะฮะ
เพียงแต่เปลี่ยนตัวบุคคลนั่นเอง

จะพูดนะฮะ ว่าในสมัยเดิมเนี่ยก็ประชุมประชุมกันไปเรื่องนโยบายเรื่องแต่ ว่า
มันไม่ได้มีผลอะไรขึ้นมาหรอกนะครับมันไม่มีความจำเป็น
แล้วยิ่งมาในยุคนี้รัฐบาลคอรชนะ
ซึ่งมีนายกมนตรีเป็นประธานกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาตินะ
ในปีแรกที่ยึดอำนาจมานะ หนึ่งปีประชุมแค่ครั้งเดียว
ครั้งนั้นคือประชุมเพื่อกำหนดตำแหน่ง แต่งตั้งพลตำรวจโทศรีวราให้เป็นรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
นอกนั้นคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติไม่มีนโยบายอะไรเลยนะครับ
ถ้าเราไม่ได้นับในยุคนี้ล่ะคะยุคที่ผ่านมาคณะกรรมการชุดนี้ไม่สำคัญเลยเหรอคะ?
สำคัญไม่มีความจำเป็นเลยอะผมผ่านมาหมดแล้วนี่
ผมก็รู้ว่าไม่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย นี่คือท่านเสนอโละ
คณะกรรมการชุดใหญ่นี้เลยเหรอคะ ใช่ก็ไม่มีไม่มีความจำเป็นจริงๆนะ
นะแต่พอมาอีกคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งคือคณะกรรมการ
ข้าราชการตำรวจ นะครับอันนี้มีความจำเป็นแต่ที่มามันถูกต้องไหม
ใช่ไหมเอาตามพรบตำรวจแห่งชาติก็บอกนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะ อะ
คำสั่งขอสชที่ไปเปลี่ยนก็นายกตรีเป็นประธานเหมือนเดิม
ถูกไหมเขาไม่ได้บอกนายกตรีหรือรองนายกตรีที่นายกตรีมอบหมายเป็นประธานเลย
แล้วคุณประวิทย์ไปเป็นประธานประชุมได้ไง ถูกไหม จะมาอ้างพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้
ทีนี้พอนายกเป็นประธานคุณนายกคุณจะมาประชุมด้วยตัวเอง
อย่างสมัยผมเนี่ยท่านสุริยุทธ์มาประชุมด้วยตัวเองใช่ไหมฮะ
จะไม่มอบให้รองมา นายกจะมาชุมด้วยตัวเองหรือจะมอบหมายให้รองมานะ
เอาเป็นว่าไม่พูดเรื่องผิดหรือถูกกฎหมายนะนะ
กตรทั้งหมดก็อยู่ภายใต้อำนาจนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเมืองถูกไหม
ถ้าเป็นรัฐบาลเลือกตั้งนักการเมืองแท้เลยคอรชคุณจะบอกคุณไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่นะ
คุณประยุทธ์ไม่ใช่ทหารแล้วนะคุณประวิทย์ไม่ใช่ทหารแล้วนะ
คุณเป็นนักการเมืองแล้วเป็นนายกรรมตรีจะบอกไม่ใช่นักการเมืองไม่ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นผู้บัญชาอยู่ด้วยนะไอ้พวกตำรวจทั้งหมดนะ
หรือผมเชื่อเลยว่าฆาตการกระทรวงทะบวงอื่นที่มีนายกรัฐมนตรีนักการเมืองเป็นประธานนะ
มันก็ต้องอยู่ใต้กรอบแล้วจะคิดจะพูดจะทำอะไร มันก็พูดไม่ได้เต็มที่นะ
เอาล่ะทีนี้ อำนาจต่อมาของนายกเนี่ยนะ เดิมนายกที่มาจากการ เลือกตั้งนะ
เขาเป็นผู้เสนอรายชื่อข้ารายการตำรวจที่มียศพลตำรวจเอก
หมายถึงจะเป็นรองจะเป็นที่ปรึกษาจะเป็นตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ
เป็นพบตรเมื่อตำแหน่งพบตรจะว่างใช่ไหมแต่อันนี้เขาแก้นิดนึง
เขามีทริคหนึ่งว่าให้การเสนอผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติที่ดำรงอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้เสนอตอนนายก
นายกเห็นชอบก็นำความกลับบังคมทูลแต่ข้อที่จริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น
คุณจอมขวัญก็คิดดูก็แล้วกันนายกเขาก็เป็นบอกให้คุณเสนอมาแค่นี้
แต่ตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมมันดูดีว่าคนนู้นเป็นเสนอนะ
แต่ความจริงมันไม่ใช่ ความจริงคืออะไรคะ
นายกเป็นคนสั่งไงถูกไหมไอ้สิ่งเหล่านี้
ทุกยุคเหรอ ทุกยุคนะ
ไม่เกี่ยวกับว่ามาจากเลือกตั้งหรือไม่มาจากเลือกตั้งใช่ไหม
มันเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้วเป็นนายกเป็นคนเลือก

อันนี้แอบแฝงว่าให้พบตรเป็นคน คัดรายชื่อรองพบหรือจะเสนอใช่ไหมเนี่ย
เป็นสิ่งเหล่านี้ไอ้ลึกลับลึกลับอย่างนี้นะ
คณะกรรมการชุดนี้จะไม่รู้เรื่องนะแต่แต่กำลังจะพูดต่อมา
พอนายกรัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งพบตรได้คนเดียวนั่นเอง
นายกสามารถแต่งตั้งตำรวจทั้งกรมได้เลย
ไม่ว่ากฎหมายจะเขียนว่ายังไงเข้าใจไหมฮะ
กฎหมายจะให้อำนาจพบยังไงจะให้อำนาจผู้บัญชาการภาคพื้นที่ต่างยังไงนะ
มันก็จบเมื่อนายกมีอำนาจแต่งตั้งพบตรได้
เพราะอะไรเพราะเดิมเนี่ยนะเอายังไม่ยุคคอสชนะ
เดิมเนี่ยนายกมาจากการเลือกตั้งใช่ไหม
พอจะแต่งตั้งแต่งตั้งพบตรได้
พอจะแต่งตั้งที่ระดับจากผู้การถึงรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ
มันเป็นอำนาจของพบที่จะต้องมีตั้งคณะกรรมการคัดเลือกให้ภาคเสนอมา

แต่จริงในข้อได้จริงแล้วเนี่ย
ที่คณะกรรมการชุดนี้หรือผู้ที่ไม่เคยดำรงตำแหน่ง
พบตรจะไม่ทราบผมจะถือโอกาสนี้เรียนให้ท่านทราบเลย
นะว่าจริงแล้วในสมัยที่มีเลือกตั้งนะนะ
พอจะตั้งข้าราชการตำรวจระดับผู้การถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ
ไอ้สอสอทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะมีคนของตัวเป็นผู้การ
ช่วยปกป้องคุ้มครองดูแลอะไรต่างเหล่านี้ถูกไหม
อยากมีคนนี้เป็นผู้จัดการเป็นพวกของตัวเอง
ก็เสนอชื่อต่อนายกใช่ไหม นายกมาจากการเลือกตั้งแล้วทำไง
ก็ต้องรับมารับมาแล้วอำนาจไม่ได้อยู่ที่นายก
เมื่ออำนาจไม่ได้อยู่ที่นายกนายกบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาผมไม่มีอำนาจ
นายกมาจากการเลือกตั้งทำได้เหรอก็ทำไม่ได้ก็ต้องรับมา
ทั้งที่ตัวเองไม่มีอำนาจหรอกถูกไหมทีนี้แต่งตั้งพบตรได้
คนคือหมายความการเมืองครึ่งหนึ่งสำนักงานตำรวจครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาจริงๆก็จะมีกระดาษ นะพิมพ์รายชื่อมา
เลยไม่มีการเซ็นชื่อนะส่งมาให้ผบถูกไหมผบก็ต้องนำรายชื่อนี้มา

นายกดูก่อนเฮ้ยคนตาม

หนึ่งนะฮะนายกที่มาจากคอส

คือต่อให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง
หรือมันมีการเลือกตั้งในการเมืองมาเนี่ยนะคะ

คือต่อให้มาจากการเลือกตั้งก็มีปัญหา

นั่นแหละดิฉันเรียกมีปัญหา ค่ะ

เหมือนกันเลยเหรอคะ บัญชีคนละครึ่งเหมือนกันเลยเหรอ? เหมือนกัน
หงทหารผมว่ามากกว่าแล้วด้วยซ้ำนะ

นักการเมืองพ่อค้านักธุรกิจนะ
ผมเห็นบริษัทใหญ่เนี่ยเสนอบัญชี
รายชื่อมาเนี่ยนะเออคนนี้

ผมดูรู้หมดนี่ ใช่ไหม เดี๋ยว ขอขอเบรก
ในยุคนี้เป็นแบบนั้นน่ะ

อย่างคนนอกหรือรู้ของจริง
มีใครเอาเอกสารมาให้มีใครเล่าให้ฟัง

ของจริงที่ว่ามีอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร

มันมีแหละที่สอดแทรกเข้ามา
คนของนายกครึ่งหนึ่ง
คนของพบตรหรือว่าสตชครึ่งหนึ่ง

โดยเฉพาะคนเป็นพบคนเป็นรองพบ.
อาจจะไม่ได้มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ถูกไหม

ไม่ได้เจอถูกไหม

เป็นเหมือนกันหรือว่าดีกว่าหรือ

ยุคคอสชเนี่ยถึงกับขนาด

ว่าให้การแต่งตั้ง
มาอยู่ในอำนาจพบตรทั้งหมด

เอางั้นก็ต้องดีขึ้นสิหรือยังไงคะ?
จะไปดียังไงแต่ก่อนเขากระจายอำนาจ
ผู้จัดการยังมีอำนาจที่จะแต่งตั้ง

ถูกไหมนี่มันก็รวบอำนาจมาอยู่ที่

แล้วก็ทางการเมือง
ถูกไหมนอกจากจะส่งการเมือง

นอกจากส่งบัญชีรายชื่อแล้วก็ตรวจเองหมด

ใน control คุณประยุทธ์
เดี๋ยวเดี๋ยวพาดพิงพาดพิงน้อยๆนะไม่ไม่ไม่ไม่อยากไปเป็นพยานนะ ไม่เป็นไม่เป็นอันนี้ไม่ได้หมิ่นใคร พลตำรวจโท
มานิตสานิตมหาถาวร
คุณประยุทธ์ก็ให้ไปรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภาค
สองทั้งที่คนที่ครบสองปีเขามีคุณวุฒิความรู้ความสามารถ
แล้วก็ไม่ตั้งเขาก็จะเอาคนของตัวเองเนี่ยไป
คุณประยุทธ์จะกล้าเถียงผมไหมก็ไปรักษาการรองผู้จัดการ
รักษาการผู้จัดการภาคสองพอครบสองปีปั๊บนะ
ก็มาแต่งตั้งเป็นผู้จัดการตำรวจนครบาล
เข้าใจไหม ชัดยังตัวอย่างชัดยัง อ่าพอเห็นตัวอย่าง
เอาอีกไหม ชัดค่ะชัดชัดเกินไปนิดนึงค่ะ
ทีนี้แล้วสิ่งที่ท่านเสรีพิสุทธิ์กำลังจะเสนอคือว่า
ถ้าคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจรู้ข้อมูลแบบนี้ อีกนิดเดียวเออใช่ทีนี้
อีกนิดเดียวนะก็มันไม่ใช่แค่สองคนที่ผมว่านะ
ก็บอกพอนั่นมาหมดมันก็ทั้งหมดเลย
จากทิพย์พบตรจะทำยังไงล่ะ
ในเมื่อคุณตั้งผมได้คุณปลดผมได้
ไอ้เด็กของคุณศรีวราก็มาจอดตูดผมอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าผมไม่ทำตามคำสั่งคุณก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยแทนที่จะแบ่งครึ่งนะ
ทางรัฐบาลเนี่ยเกินครึ่งอีกนะ
เกินครึ่งแล้วก่อนที่จะเข้าประชุมนะ
ต้องส่งบัญชีไปที่ฟาร์มโชคชัยให้ตรวจซะก่อน นะ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรวจเรียบร้อยเสร็จแล้วถึงจะไปประชุมได้

ก็แค่นี้ไง วันนี้มาเรื่องปฏิรูปเป็นหลัก

กำลังจะพูดว่าเนี่ยตรงนี้คือเป็นปัญหาที่คณะกรรมการชุดนี้ไม่รู้นะ

ซึ่งสมมุติว่าถ้าสมมุติเขานั่งฟังอยู่แล้วรู้ข้อมูลที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วนั้น
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจควรจะแก้อะไรคะ

คณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยนะที่
นายกตรีใช่ไหมเป็นประธานกตล.

แต่สิ่งที่จะต้องแก้ก็คือว่า

การแต่งตั้งพบตรเนี่ยนะ

มาที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย

นายกเป็นคนสั่งให้เสนอขึ้นมาถูกไหม

ทีนี้สิ่งที่จะเสนอก็คือว่า
มันมีรองพบเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
การที่มาของพบตรเนี่ยนะ

ถึงเวลาก็ส่งรายชื่อจัดอาวุโสไปให้เขาให้เขาเลือกกันเอง
ลงคะแนนที่สถานีตำรวจปุ๊บส่งมาที่กองบังคับการกองบัญชาการแป๊บเดียวถึงตลอ.

เลือกประธานสารดีกาหยกอย่างนี้เห็นไหม
นะรัฐบาลก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้
เขาก็มีคณะกรรมการเขาเขามีอนุที่มาจากตุลาการสามชั้นศาล
ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเจ็ดคนผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เจ็ดคนผู้พิพากษาศาลฎีกาเจ็ดคนเป็นอนุกรรมการ
นะคัดเลือกรายชื่อผู้ที่มีอาวุโสเขาให้คัดสูงสุดใช่ไหม
ผ่านไม่ผ่านเพราะเอิญเนี่ยไม่ผ่าน
ไม่ผ่านก็ส่งไปให้กตซึ่งมีคณะกรรมการกตอีกชุดหนึ่ง
ประชุมไม่ผ่านไม่ผ่านก็มาคัดเรื่องใหม่เอาเอาที่อาวุโสอันดับสองอย่างนี้นะ
จะเห็นได้ว่าเขาให้คนในของเขาเลือกกันเองแล้วตำรวจนะ
ถ้าจะดีก็ให้ตำรวจเป็นคนเลือก
ขออภัยที่ต้องแทรกค่ะต้องควบคุมเวลานิดนึง
คือท่านเสรีพิสุทธิ์เสนอว่าพบตรเนี่ยเอาใหม่หมดเลยคือ

ใช่ไม่ให้นายกมาตั้งอะไรแล้วการเมืองจะก้าวก่ายไม่ได้ไงเขา
คือเหมือนกับวิชาชีพอื่นที่เขาก็ทำกันมา
คำถามคือว่าแล้วตำรวจจะซื้อเสียงกันไหมคะ?

อย่างนี้คือเขาเห็นผู้ชาคนนี้

คือให้ดึงการให้ดึงอำนาจเรื่องของการแต่งตั้งเบอร์หนึ่งของ

คือแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังต้องสังกัด

ไม่ได้โยกว่าต้องไปอยู่ใต้กระทรวงไหน

การบริหารจัดการอำนาจอะไรต่าง

พอเห็นภาพแค่นี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเหลือไม่เหลือเวลา
เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนแค่เรื่องพบตรนี้สนุกแล้วนะคะท่าน

คุณผู้ชมคะข้อเสนอที่ขมวดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า

ก็ยังมีคณะกรรมการตำรวจคณะกรรมการฆาตการ

ยังจำเป็นต้องมีอยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะนายกก็เป็นประธานกตลผบเป็นรอง นะเจรตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
รองพบตรเลขากพเป็นกรรมการ แล้วมีผู้คุณวุฒิอีกสอง
นายกควบคุมกตรก็อยู่นะ
ตลก็ไม่พ้นจากการเมืองไปได้

ปรับเปลี่ยนใหม่เราเห็นตุลาการใช่ไหม
กตประธานสารดีกาคือหัวหน้าเนี่ย

ไม่มีนั่นมีบุคคลภายนอกมาสองคนผู้ทรงวุฒิใช่ไหม

ก็ยังตกอยู่ภายใต้การเมืองอยู่

ที่ผมบอกยังมีกตรประธานกตรก็ควรจะมาจาก

ผู้ที่มีโสกับเราและมีความรู้เรื่องตำรวจดีก็คืออดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวนะ นี่งั้นเดี๋ยวขอขอรีบสงสัยเลยนี่ท่านเสนอตัวเองป่ะคะ
ไม่เลยผมไม่เอาแต่ตำแหน่งนี้มันเล็กไปสำหรับผม นะนะ
เอาอดีตผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ
ที่สนใจที่ตั้งใจที่มาช่วยพัฒนาตำรวจ
ลงสมัครสมมุติลงสมัครห้าคน

ใครได้รับเลือกคะแนนสูงสุดก็เป็น
ประธานกตลนะแล้วก็รองก็
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้การเมืองแทรกไม่ได้เลย

ในทางกลับกันมันจะทำให้องค์กรนี้เป็นอิสระมาก
จนประชาชนไม่ได้รู้สึกเป็นเจ้าของ
หรืออยู่หรืออยู่ภายใต้การจับตาตรวจสอบของประชาชนไหมคะ

แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยการที่ได้คนซึ่งประชาชนเขาเลือก
ไปทำหน้าที่นี้เนี่ยมันก็มีบทบาทของตัวเองแทนประชาชนนะคะ

หรือแม้กระทั่งเอาเอาชุดคอลโมชุดนายกมนตรีชุดปัจจุบันเนี่ย

คุณไม่เห็นแล้วปีนี้มีปัญหาเรื่องการซื้อขายตำแหน่งมากที่สุด
ถูกไหมแล้วมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นระบบ
อย่างที่ผมว่าเนี่ยนะฮะนะ
จะบอกไม่มีคนนอกก็ไม่ได้มีผู้ทรงคุณวุฒิไงนะ
ที่มาจากสองคนแล้วต้องได้รับการเห็นชอบจากรัฐสภา
ก็เหมือนของศาลเขาทำไมศาลเขาอยู่กันได้
แล้วทำไมตำรวจอยู่ไม่ได้อะทำไมจะตำหนิตำรวจแล้วไม่ตำหนิศาล
ว่าทำไมคุณอย่างนั้น กำลังจะบอกว่าเราจะคิดแบบนี้ได้ไหม
เพราะว่าอย่างตำรวจเป็นกลุ่มข้าราชการ
ที่เหมือนกับมีอำนาจในตัวเองใช้กฎหมายใช่ไหมคะ
แล้วมีอาวุธคือถ้าเราจะมองเปรียบเทียบเนี่ย
คือเราจะต้องไว้ใจกันจนแบบให้ลอยออกมา
แม้ว่าจะสังกัดนายกได้เลยเหรอคะ

ฉันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะแต่ดิฉันแค่นึกภาพว่าเอ๊ะ
แบบนี้มันเท่ากับว่าเหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนลอยออกมา
คือมันก็ต้องมีอิสระพอสมควรใช่ไหม

เขาก็สั่งซ้ายหันขวาหันอย่างที่เป็นอยู่ทุกปัจจุบันนี้
อายการก็เหมือนกันเขามีคณะกรรมการฆาติการอายการ
เขาก็ไม่ได้เอานายกมาเป็นประธานนี่

เขาก็ดำเนินกิจการของเขาอยู่ได้
ไม่ได้มีเรื่องเสียหายอะไรถูกไหม
แล้วตำรวจนะถ้ามันปล่อยมือที่นักการเมืองนะเข้ามายุ่งยากมาก
ตำรวจก็จะเป็นตัวของตัวเองก็สามารถพัฒนาตัวเองก็ได้ อืม
พี่จะบอกให้นะคนที่เข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย

บอกตรงนะเพราะใครเนี่ยมันสัมผัสอยู่กับตำรวจ
ตำรวจจะคะแนนดีที่สุดนะครับแล้วก็มานะ
ดูทรงแล้วเนี่ยนะคะคือตอนนี้เราเห็นแค่รายชื่อบุคคลว่าใครเป็นอะไร

คำถามคือดิฉันต้องตัดประเด็นท่านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันอีก
หลังจากที่มีความคืบหน้าการทำงานของคณะกรรมการที่ว่านี้
คือมีอะไรอีกไหมที่ท่านเสรีพิสุทธิ์คิดว่าคณะกรรมการนี้ต้องรู้
ก่อนจะคิดข้อแรกว่าจะทำอะไรภายในสองสามนาทีนี้ค่ะ
มีอีกเยอะเลยแต่มันเป็นรายละเอียดนะ
มันเป็นไปรายละเอียดที่ว่าข้าราชการตำรวจชั้นประทวนควรจะมีวุฒิอะไร
ชั้นศัลยบัตรมีวุฒิอะไรนะแล้วจะจะรับสมัครเขาแล้วคัดเลือกแต่งตั้งไปยังไง
แล้วโรงเรียนเราแล้วตำรวจจะทำยังไง ถูกไหม ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อให้เขาอยู่เนี่ย
จะแต่งตั้งเข้าไปอยู่ตามภาคไหมให้เขาเจริญเจริญเติบโตไปในภาคได้ไหม
ไม่ย้ายไขว้ไปไขว้มาจนกระทั่งครอบครัวก็แตกแยกแล้วก็วิ่งเต้นกัน
ถ้ามันโตภายในภาคได้ย้ายข้ามไม่ได้มันก็เจริญเติบโตอย่างนี้
จนกระทั่งเป็นผู้กำการถึงจะมาข้ามได้อะไรต่างเหล่านี้มันมีรายละเอียดเยอะแยะ
ขอนิดเดียวสั้นนาทีเสร็จว่า
ถ้าโครงสร้างออกมาเป็นอย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เสนอจริงเนี่ยนะคะ
ตัวพบตรเองเนี่ยมันดู
มันดูเหมือนเป็นอีกคนนึงที่มีอำนาจ

ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำความดีขึ้นมานะ
ตำรวจเขาก็ไม่เลือกกันถูกไหม

คุณจะสนิทตำรวจทั้งสองแสนกว่าคนเดียวเหรอ?
ไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าถ้าเหมือนกับเลือกมาแล้ว

ท่านเสรีพิสุทธิ์เดี๋ยวเรานัดกันใหม่

เดี๋ยวมีงานเขาเนื้องานออกมาเสนอแบบไหน

ผมจะปฏิรูปผมต้องพูดให้ครบเลยไง

ค่ะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะวันจันทร์ถามตรงมานะคะ